ไปนี้ไม่ใช่การสมัครใจทะเลาะวิวาส

ห้านายเขาบอกดูยังไงก็คล้ายตำรวจนะครับ

แต่ตรวจด้วยวิธีแบบนี้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะต้องอ่านแบบภาษาข่าว
ผู้ชายแต่งกายแต่งกายคล้ายตำรวจ

ห้านายด้วยกันแต่หมวกทองใช่ไหมมีกระบองด้วย
ลากแล้วก็ดึงผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ
ไปกับพื้นแล้วก็มีผู้หญิงคอยมาห้าม

คลิปนี้มีการวิภาควิจารณ์กันในโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับโพสต์เอาไว้
ระบุข้อความบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับน้องเขา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามมกราคม
ที่ร้านซุปเปอร์สโตแห่งหนึ่ง

น้องเขาเนี่ยขี่รถจักรยายน

พอเห็นรถของกลุ่มชายที่แต่งกาย

น้องเขาตกใจก็เลยรีบขี่รถหนี

เขาถามว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

ยืนยันว่าผมไม่ได้หนีเขายืนยันว่าเขาไม่ได้หนี
แต่ตั้งใจที่จะไปจอดที่จุดที่มีไฟสว่าง

แต่พอกลุ่มชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย

เขาบอกแบบนี้แล้วก็พาตัวมาที่โรงพักแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลเพื่อทำแผลนะครับและมีการตรวจหาสารเสพติดด้วยซึ่งเขายอมรับว่าเสพกัญชาจริง

ก็ทำไมต้องทำเขารุนแรงขนาดนั้นฮะ
ที่จะวิ่งเข้าไปตรงที่มีกล้องวงจรครับ แล้วเขาก็เข้าไปลากตัว เข้าไป
ข้างหลังครับทั้งหมดเลยครับแล้วก็มีตรงหัว พันตำรวจเอกกอบโชคเล็กตระกูล
ศูนย์วิทยุจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
แล้วสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาตำรวจทั้งสี่นาย

ถ้าผิดแล้วก็จะดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้นครับ